มีโจรมารยาทงามค่ะไปก่อเหตุชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ มารยาทงามยังไงเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปภาพนะคะ
กล้องวงจรปิดร้านสะดวกซื้อเขามีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว
เห็นทุกเหตุการณ์ที่คนร้ายไปก่อเหตุนะคะเดี๋ยวลองดูค่ะ
โอ้โห ร้านนี้กล้องชัดด้วยนะ

แล้วก็พอต่อยเขาเสร็จประคองเขาจ้า

ประคองเขาบอกเขาให้เปิดลิ้นชักหยิบเงินให้หน่อย
เนี่ยค่ะแล้วก็ก่อเหตุแบบใจเย็นเลย

คนร้ายยกมือไหว้ก่อนด้วยนะ

คิดดูมารยาทงามขนาดไหนนี่คอยดูเป็นห่วงเขาเลือดเลือดไหล โอ้มีรูปหน้า
เงินแล้วเงินอยู่ในมือไง เออ มันจะทำให้โทษเบาลงไหมคุณเขียนมาสอน ไม่หรอก ไม่เกี่ยวป้า ไม่งั้นอีกหน่อยโจรก็ยกมือไหว้ตลอดเลยดิผมขออนุญาตฆ่าคุณหน่อยครับยกมือ
แล้วแทงปั้งอย่างเงี้ย แล้วมันก็เดินไปเลย เออตีสองใช่ไหมฮะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองนะคะตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดไปตรวจสอบ
ในร้านที่เกิดเหตุ๗๑๑ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
ริมถนนสายร้อยเอ็ดโพนทองค่ะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
นายอันนบสมัครสมานอายุสามสิบห้าปีเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านคนนี้แหละค่ะ
ต่อยได้รับบาดเจ็บมีแผลที่เหนือริมฝีปากด้านซ้ายนะคะ
ได้เงินไปสามพันเจ็ดร้อยนะครับแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีไป
เดี๋ยวฟังเสียงทางพนักงานในร้านที่ถูกทำร้ายแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์หน่อยนะฮะ
ช่วงที่ชกมาก็ไขควงโดนเข้าไปด้วย นะ ค่ะ
ก็เลยเลือดออกบาดเจ็บนะฮะตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดบอกว่า
คนร้ายดูแล้วไม่น่ายากเพราะว่าเห็นหน้าชัดเจนจากกล้องวงจรปิดนะครับ
แล้วดูแล้วก็คงไม่ใช่มืออาชีพเข้ามาก่อเหตุกันแบบแบบเอาแบบอย่างนี้แล้วก็ไปเลย